ถ้าพูดถึงร้านหมูกรอบระดับตำนานที่ต้องกินให้ได้ในชาตินี้
จะลืมร้านนี้ไปไม่ได้เลยล่ะครับนั่นก็คือหมูกรอบร้านธานี
เพราะร้านนี้นะครับเขาเป็นตำนานร้านดังย่านสะพานควาย
ที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่จะต้องรู้จักปัจจุบันเนี่ยครับดูแลโดยคุณป๊อป
ที่มารับช่วงดูแลกิจการสารต่อความอร่อย
เคล็ดลับและวิธีคิดดั้งเดิมจากคุณพ่อจึงทำให้ร้านธานีข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ยังคงยืนหนึ่งในด้านความกรอบเสิร์ฟความอร่อย
ให้แก่ลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมตลอดมานั่นเองล่ะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่คือคุณป๊อปนะคะเป็นทายาทรุ่นรุ่นที่เท่าไหร่นะคะคุณป๊อป
สองสอง รุ่นที่สองของหมูกรอบธานี
ขอฟังเสียงความกรอบของหมูกรอบแบบชัด

เนื้อเลยค่ะ ครับ สับเลย โอ้โห ยังพอได้อยู่ครับ
ได้อยู่ ว้าวครับผมขออนุญาต ดูหน่อยได้ไหมครับ อยู่อยู่ครบนะนิ้วยังอยู่ครบเอาแต่อย่า นิ้ว ขอดูนิ้วหน่อยได้ไหมฮะยังอยู่ไหม
จะให้คุณผู้ชมได้ดูความหนากรอบแล้วก็
หนังของมันที่แบบกรอบทองอะ เหมือนเหมือนเหมือนแคบหมูอะใช้คำนี้ได้ไหม จริง เนาะหนังกรอบ ค่ะถามต่อนิดนึงคุณป๊อปค่ะ วันวันหนึ่งเราใช้หมูกี่กิโลในการทำหมู แล้วฟังเสียงคือมันกรอบมาก
หมูดิบเนี่ยประมาณร้อยโลอะครับ

หมูกรอบหมูแดงกุญเชียงเนี่ยก็ราคาเท่าหมดเลย
กิโลละเจ็ดร้อยขีดละเจ็ดสิบ ขีดละเจ็ดสิบอยากรู้จังไอตอนที่พลิกพีคกันอะหมดไปกี่กิโลครับ โอ้เยอะมาก
ไม่รู้ว่าเยอะเยอะอยู่ครับ งั้นวันวันหนึ่งถ้าตีตีไปเป็นแสนได้ไหม ได้นะรวมๆได้อยู่ ไอ้ความที่ว่าหมูกรอบของเราเนี่ยมันต้องดีมันต้องเด็ดกว่าร้านอื่นๆแน่

คือ คือมันจะไม่กรอบแข็งมันจะกรอบนุ่มอุ้ยอยากรู้แล้วขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยกรรมวิธี กรรมวิธี
ตอนแรกมันก็จะมาเป็นแผ่นใหญ่ใช่ไหมครับหมูดิบนะ

แล้วก็ใช้มิดโกนเนี่ยกรีดกรีด
กรีดเนี่ยแล้วหนังมันก็จะสวยอย่างเงี้ครับเป็นเป็นเรียวขายง่ายด้วย
แล้วเราคนขายก็ขายง่าย

เป็นเส้นเป็นเส้นแล้วแล้วหลังจากที่กรีดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เอาไปอบประมาณหกเจ็ดชั่วโมง
จนมันแห้งน้ำมันมันออกไปจนเกือบหมดแล้ว

เตาอบของเรามันที่ไหนก็ได้หรือว่ายังไงฮะไม่ครับ

คิดเองนิสัยส่วนตัวเมื่อก่อนเป็นคนขี้เกียจนิด
ครับ เวลาเตาถ่านเนี่ยมันต้องมานั่งเฝ้า
ทีเรากลับมาดึกเนี่ยแบบมึนมาเลย
ไม่แน่ ว้าย มึนมา
เหมือนกันเลยอะตื่นมาตอนเช้าอ้าวหมูยังหมูไม่สุก
เราก็พยายามนั่งคิดว่าจะหาทางรัฐยังไงดีวะ
รีเสิร์ชหานู่นนี่ทำด้วยไปเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ
จนได้เตาอบแบบของธานีขึ้นมา
ฟังมาก็เยอะเห็นความกรอบเมื่อกี้อยากจะชิมแล้วแหละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ป๊อปจัดเลยว่ามีเมนูเด็ดอะไรบ้าง

เป็นไงคะหมูกรอบกัดไปแต่มันกรอบแน่นอน
มันมีความฉ่ำ ถูกต้องครับ
มันเข้ากันดีกับตัวน้ำราด
น้ำราดของพี่มันหอมมากเลยอะ
เวลาเราทำเราก็ใส่ไปเอาน้ำหมักหมูแดงมาผสมด้วย

ความหอมความหอมมาจากอะไรอะ งาคั่ว ก็มีงาคั่ว อ่าในในเนี้ย
คั่ว นั่นไงมันหอมมัน หวานไม่มาก มันจะหอมมัน

เมื่อกี้พระเอกคือหมูกรอบนางเอกของร้านก็คือหมูแดงค่ะ
หมูแดงเนี่ยเมื่อกี้ที่ชิมไปคือหมูเนื้อ
เขาจะมีความนุ่ม ไม่ไม่เหนียวและไม่แข็ง
คือมันจะมีความแบบบางส่วนจะมีมันแทรกนิดนึง
และอย่างที่บอกว่ามันมันมีความหอมหอมอะ

แล้วก็เราก็จะมีน้ำหมักที่เป็นเครื่องเทศ
มันก็จะทำให้เกิดความนุ่มมากขึ้น
แต่ความกรอบของหมูกรอบร้านนี้
เขามีจุดเริ่มต้นไม่ธรรมดานะ
เพราะกว่าจะมาเป็นหมูกรอบธานีจนถึงทุกวันนี้
เริ่มต้นจากรถเข็นเล็กข้างทางนี่แหละครับ
ว่าแต่เขาทำได้อย่างไร
ถึงทำให้คนติดใจจนเป็นที่รู้จัก
และมีร้านใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้
มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะรู้ถึงที่มาที่ไป
ร้านของเราเนี่ยเปิดขายมากี่ปีแล้วครับเอาจริง
เปิดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ
โอ้ก็เกือบเกือบห้าสิบปีได้แล้วนะ

ขายอยู่ตรงหน้าตรงข้ามกับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ครับ
แล้วก็ขายไปสักพักหนึ่งก็ค่อยสะสมเงิน
พอได้ก้อนหนึ่งก็ไปเซ้งตึก
เล่าให้ฟังหน่อยตอนไปนั่งนั่งเฝ้าคุณพ่อดูคุณพ่อขายอะเป็นไงบ้าง

ก็คิดไว้แล้วสิว่าอนาคตเราต้องมารับช่วงต่อขายหมูทอดหมูกรอบแน่

ตอนไหนที่เรามาคิดได้ว่าเฮ้ยฉันจะกลับมาสารต่อธุรกิจของที่บ้านแล้ว

ตอนนั้นกลับมาจากเมืองนอก
แล้วพักเที่ยงเนี่ยลงมากินข้าว

ก็คุยไปคุยมาถามเฮ้ยมึงได้เงินเดือนเท่าไหร่วะ

แต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเราได้สองหมื่นห้า

รู้สึกว่ามันต้องแบบเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้ว

เพราะว่าเราแบบไม่เคยมาทำนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย
เราก็เลยแบบนั่งเรียนฝึกวิธีการย่างหมู

จนเราสำเร็จวิชาหมูกรอบ
วิชาหมูกรอบเลยนะ นี่ สำเร็จเคล็ดลับวิชามาแล้ว

ต้องบอกว่าคุณป๊อปเนี่ยเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
เพราะว่าเขาต่อยอดธุรกิจร้านหมูกรอบธานีต่อไปอีกด้วย

หมูกรอบแพ็คศูนยากาศนะครับ

คือทำให้มันลูกค้าง่ายขึ้น

ไม่ไปเปิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
แล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่คณะฟู้ดไซน์ที่เกษ
ษ ปรึกษา แกเออเรื่องของการแพ็ค
ใช่ให้ให้ shelf life มันนานขึ้น

ปรึกษาแกจนมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
หมูกรอบศูนยากาศของฝากแสนเลิศสะอาดไม่ใส่วัตถุกันเสีย
เก็บได้นานถึงสามเดือนในช่องแช่แข็งจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรก็สะดวกสะดวก
อุ่นไม่กี่นาทีแต่ความกรอบนอกนุ่มในยังคงมีเหมือนเดิมครับ
นี่แหละครับที่ทำให้ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้แตกต่างจากที่อื่น
เพิ่มมูลค่าหมูกรอบในร้านให้กลายเป็นหมูกรอบเงินล้านได้แต่นอกจากการต่อยอดสินค้า
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้คุณป๊อปเขายังมีความเชื่อส่วนบุคคล
ด้วยการบูชาสมเด็จพระเจ้าตากไว้เป็นที่พึ่งทางใจเพราะเชื่อว่าท่านเนี่ยจะช่วยให้การทำมาค้าขายดีอีกด้วยล่ะครับ